คุณผู้ชมไปที่สาลาแก้วกู่กันว่ากันว่าใครที่มีเซนส์แล้วไปที่นี่นะ
คุณจะสัมผัสอะไรได้บางอย่างค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วก็แอบขนลุกเหมือนกันนะ
เพราะบรรยากาศมันดูเงียบเนอะมีความเข้มขลังแฝงอยู่ในทีด้วยเหมือนกันนะคะ
ที่นี่นะคะคุณผู้ชมก็คือที่ศาลาแก้วกู่ตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองหนองคายค่ะ
รูปปั้นที่เราเห็นอยู่เมื่อสักครู่เป็นลักษณะผู้หญิงเนี่ยนะคะ
เขาว่ากันว่าเป็นรูปปั้นองค์จำลองของเจ้าแม่นาคีที่เคยปรากฏอยู่ในเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคีนั่นเอง

ใช่แล้วชาวบ้านเขาก็เล่าขานกันมายาวนานเนี่ยนะคะ
และมีคนเล่าอีกนะว่ารูปปั้นที่ปรากฏอยู่ณที่แห่งนี้แต่ละรูปปั้นนั้นนะคะ

คุณคิดดูว่าเขาจะมีความ มีความจินตนาการด้วยแล้วก็มีเซนส์ขนาดไหนเนาะ

สถานที่แห่งนี้มีเรื่องราวลี้ลับแอบซ่อนอยู่นะคะ

เขาว่ากันว่าคนที่มีเซนต์นะถ้าไปแล้วคุณจะรู้สึกได้ถึงความรู้สึกแปลก
แปลกแบบไหนคุณดูค่ะดูคอมเมนต์เขาบอก
ร้อนอึดอัด อะไร แบบนั้น เออ
ใช่บางคนคิดว่าตัวเองเป็นพญานาคหรือเปล่านะบางคนบอกว่าเข้าไปแล้วเย็นสบาย อ้าว
คงแล้วแต่แล้วแต่เซนต์ของแต่ละคน
คือเอาจริงนะคนที่มีความเชื่อเรื่องพญานาคอันนี้ไม่ได้มาลบหลู่กันยังไงนะ
แต่ผมก็เคยได้ยินว่ามีการทักกันว่าเออนี่คนนี้อดีตชาติเคยเป็นพญานาคมาก่อน
หรือบางคนอดีตชาติเคยมีความรักที่ไม่สมหวังกับพญานาคมาก่อน
แต่ละคนก็มีเรื่องราวแตกต่างกันไป
ในอดีตชาติซึ่งไม่มีใครรู้หรอกครับว่าอดีตเราเคยทำอะไรมา
ลืมไปแล้ว รู้แต่ปัจจุบันเพราะฉะนั้นก็ถือว่าให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใช่ไหม
แล้วถ้าหากใครไปมีเซนต์มันก็เป็นเรื่องที่แบบพิสูจน์กันไม่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นก็คืออาไปเที่ยวได้ไปศึกษาประวัติศาสตร์กันได้
แล้วถ้าหากว่ามีความเชื่อถือกับพญานาคก็ลองขอพรดู
อย่างคุณไม้ทีเขาไปเขาก็เลยถ่ายคลิปนี้มาให้เราดูกันนะ
ต้องขอบคุณติ๊กต๊อกของคุณไมทีเจ็ดแปดสองสี่ด้วยนะ
ว่าแต่ว่าคุณชนะคุณมีประวัติหรืออดีตชาติเป็นมายังไง

ปัญหาสำคัญเลยผมขอละกัน
ยังไง เพราะว่า หมอดงหมอดูไม่ต้องมาทักนะ ว่าผมมีเวรมีกรรมในอดีตชาติ
เพราะอะไรรู้ไหมกรรมเก่าในชาตินี้ยังใช้ไม่หมดเลย
จะให้ไปรื้อฟื้นอีกคงอีกยาว ไม่ไหวอะ
มาคิดดอกคิดอะไรกันอีกไม่ไหวนะ ตามไป ชดใช้ ไม่หมดจริงๆค่ะค่ะ กรรมเยอะซะด้วย